ช่วงสบายดีหรือเปล่านะคะ

จะพาไปพบกับศิลปินที่อยู่ในดวงใจของใครหลายคนนะคะ

คนนี้มาสเท่ตลอดการอยู่ในดวงใจตลอดเลยนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าหายไปไหนคะพี่

แจ๊กกะรีนนี่ก็เลยไปสัมภาษณ์มาฝากกันนะคะ
จะเป็นยังไงไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐกับช่วงสบายดีหรือเปล่าค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ต้องเท้าความไปตอนที่โอ้โหกับพี่เบิร์ตนั้นเป็นคู่จิ้นเลยไหมคะ

ถ้ายุคนี้ ใช้คำว่าคู่จิ้ นค่ะ อืมค่ะ เมื่อ สมัยก่อนเขา ไม่ใช่คู่จิ้นใช่ไหมอ่าก็

ค่ะแต่ดังมากคนจดจำตลอดเลย
ใช่เพราะว่าเป็นหนังของท่านทิพยฉัตรด้วย
แล้วก็เป็นหนังเรื่องความรักความผิดหวังนางเอกตาย
อีกมันก็เลยแค่ว่าคนมันก็เลยอินมั้ง

เรื่องเพลงของพี่ปูก็แบบโด่งดังและโดดเด่นมาก
อย่างเช่นจากบทเพลง หนึ่งเดียว คนนี้โอ้โห ใครก็ต้องจำได เพลงหนึ่งเดียว คนนี้ โอ้ย ยังจำได้กันเนี่ย
มันยุคเอ่อยุค แปดสิบ ไง ก็ สามสิบ สามสิบ ค่ะ

คือน้องๆที่ดูไทยรัฐอยู่ตอนนี้อาจจะอายุ อายุสิบเก้า
ถามป้าเลยดีกว่าแม่อาจจะไม่รู้นะฮะอ่าก็
เป็นชุดที่อาจจะโดดเด่นในยุคนั้น

พี่ลึกกึกกือออกมานักร้องก็แปลก ค่ะโอ้
เป็นคนที่ถ่อมใจ ใช่ค่ะไม่ต้องคิดว่าเราเป็นใครเราเราได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์หรือเป็นใครที่แบบ อืมถ่อมใจ
คือเราต้องให้เกียรติเขาแม้เขาจะ เด็กกว่าเราเข้าใจแต่ว่าเขาเขาก็ ค่ะ
เขามีความเก่งมีความอะไรที่ที่เราต้องนับถือเพราะฉะนั้น
พี่ว่าเป็นคนไทยอะแบบต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน ค่ะ
แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันทำให้เราทำอยู่ได้ยาวในวงการนี้
แรงศรัทธามีส่วนสำคัญในชีวิตพี่ปุ๊ไหมคะ?

ในขณะที่ชีวิตพี่กำลังหาคำตอบ
แล้วก็มีความรู้สึกชีวิตตอนนั้น
มันรู้สึกว่าโหวงแล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะ
แล้วก็เอ๊ะชีวิตจะดำเนินอย่างไร

แล้วพี่ก็รู้สึกโอ้โห พระเจ้า
ถ้าพระเจ้าดีขนาดนี้รักเราขนาดนี้

แสดงว่าพระเจ้าองค์นี้มีแผนงานที่ดี

พี่ก็เลยศึกษาเลย

ไปไปในทางที่มีความหวังที่แท้จริง

ซึ่งพี่กลัวมากมันมีคำตอบชัดเจนว่าว่าไปไหนอยู่ในโลกเพื่ออะไร
แล้วก็เมื่อเผชิญความความทุกข์ยากอีกหรืออะไรก็แล้วแต่
พระเจ้าจะช่วยได้เสมอ และพระเจ้าจะมีโอกาสหนทางและเปลี่ยนแปลงนิสัยเราได้ก็เลย
ทุกวันนี้พี่ก็เลยไม่เครียดก็เลยมีความสุข
เจออะไรก็เจออะไรก็รู้ว่าพระเจ้าช่วยเราได้
ก็เลยสดใสแบบนี้เสมอนะคะ

และคำถามสุดท้ายค่ะ ถ้าสมมติแฟนเพลง

ใช่แล้วพี่ปูก็น่ารักแบบนี้เสมอจริงๆนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ปูอัญชลีมากด้วยนะคะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ

แล้วก็จะเด็กกว่าเราเข้าใจแต่ว่าเขาเขาก็
กัน มันทำให้เราทำอยู่ได้ยาว

การนี้ครับ สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง
นี่ไงเคล็ดลับดีนะทำให้พี่ปูนะคะอยู่ในวงการมามากกว่า สามสิบ ปี
คุณเห็นพี่ปุ๊แบบนี้อายุหกสิบสามปีแล้วนะคะ
รุ่นเดียวกับพี่เบิร์ตเมื่อก่อนเขาเคยเป็นคู่จิ้นกัน
คุณพ่อคุณแม่ดิฉันเนี่ยเลิฟมาก
แล้วตอนนี้พี่ปุ๊เองพี่เบิร์ตเองก็ยังคงแบบเหมือนกับว่าสตาร์ฟวันนั้นเอาไว้อยู่
ร่างกายยังคงแข็งแรงฟิตปังเลยนะคะ